ผมโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ขอต้อนรับเข้าสู่โรแมนติกเกมโชว์ที่หวานที่สุดในประเทศไทย
ศึกสุดที่รัก

รวบรวมศึกแห่งความหวาน ความมัน ความหา
มาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันอีกครั้ง

มีคู่รักมากมายมาโชว์พลัง
สั่นสะเทือนสังเวียนรักแห่งนี้
แต่ละคู่เนี่ยหวานแซ่บซ่าไม่แพ้กันเลย

แต่ละคู่ก็ขนเอาเรื่องราววีรกรรม
ความรักความรู้ใจกันมาแฉเอ้ย

บางคู่เขาก็มีอุปสรรคแบบแปลกๆต่างกัน

เรื่องราวอุปสรรคขวากหนามแห่งรักคู่ไหนบ้าง
ที่ลืมไม่ลงกันเลยทีเดียว

ทีมสราวุธกับอุปสรรคความรักที่ทำให้เจ็บตัวได้
เพราะว่ามันกัดได้
ไม่ใช่อะไรแต่เป็นน้องหมาของแฟนสาว
ที่หนุ่มทีนต้องหาวิธีฝ่าด่านเข้าบ้านไปให้ได้นั่นเอง
ด่านแรกเป็นหมาก่อนเลยเหรอครับจีบกันน่ะ

เกิดสมมติมันดมดมแล้วมันฟึดใส่นี่คือไม่เอาเลยนะ

ชีวิตของคุณไม่ได้อยู่บนเส้นได้อย่างเดียว
อยู่บนขนหมาเลยทีเดียวครับ
แต่ว่าวันนั้นเราเข้าไปเล่นกับลุงคินลุงมูมูลุงบีบี
ทั้งหมดทั้งหมดสี่ลุงเนี่ยทุกคนวิ่งเข้ามาหาผมหมดเลยแล้วก็แบบ
ครั้งแรกเปิดประตูปุ๊บหมาวิ่งเข้าไปก็บอกฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอย่างนี้เลยค่ะ ยัง
งั้นเลยเหรอมันแทบจะผ่านด่านแรกอย่างง่ายดาย

เพราะว่าต้องบอกเลยว่าข้าวหมาในบ้านทั้งหมดเป็นตัวผู้หมดเลย อ๋อ
เรื่องของเรื่องคือเวลาไปถ่ายรูปงานรับปริญญาใช่ไหมพี่
มาอยู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นหอประชุม
เวลาคุณส่งบัณฑิตเข้าไปใช่ไหมฮะ อ่า
ชายคาเนี่ยมันก็จะมีที่อยู่นิดเดียว
แล้วเขาอยู่กับเพื่อนเขาก็วางดอกไม้เป็นแบบเหมือนกั้นบาเรียของตัวเองไว้

บกกล้องมาเหนื่อยมากหุยที่ว่างหุยประตู
แอร์ออกเข้าไปนั่งเลยปุ๊บ ปุ๊บ ข้ามข้ามผ่านดอกไม้ โอ้โห ดอกไม้ดอกไม้ เสร็จปุ๊บเขาก็หันไปแล้วเสลอ มันมันชอบชอบ เป็นเสียงแบบมามามาแต่ลมมาแต่ลม แล้วหลังจากนั้น
เขาก็แบบเขาก็ด่าเราเยอะมาก

คือเสียหน้าต่อหน้าเพื่อนไม่ได้

เธอแกล้งทำมันถ่ายรูปก็ให้เบอร์เรามาหน่อยแล้วกัน

ซีรีส์เกาหลีนี่เช่าที่ไหนในเรื่องนี้
คือยุ้ยจะชอบเขาก่อนแหละยุ้ยสงสารไง

เราเนี่ยยอมรับเลยว่าเราเนี่ยชอบเขาก่อน

ก็วิ่งไปสองกิโลฝ่าเพื่อไปเปิดอ่าน
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะรู้ โอ้โอ้พ่ออาจ

ทางนี้ก็ต้องโดนไล่หรืออะไรสักอย่าง
ก็เสี่ยงกับอนาคตของพวกเรา

เราก็ต้องอยู่กันไปแอบส่งจดหมายกันไป

จดหมายส่งกันไปจนปลายทางเนี่ย

แล้วคือวันนั้นผมร้องไห้อะนะ

สะดวกง่ายดีจะได้ไปเจอข้างนอก

เราก็สงสารจะสี่โมงแล้ว

เพราะว่า โทร พยายามหลายรอบแล้วค่ะต้อง กลับบ้าน
ก็ไม่มีใครรับสายที่ที่ค่ายมวยเขาค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นก็เลยทำให้คุณได้รู้จักกัน

จริงๆหลังจากที่ผมได้ตังค์เข้ามาใช่ไหม

ว่ามีคนขอเสื้อทีมชาติ

ฝากเพื่อนไปให้อีกผมไม่ไปเอง ไม่ไปเอง

แต่ว่าพอเพื่อนจะลงบันไดเสร็จเฮ้ยโก๊ะโก๊ะโก๊ะ

แต่ตัวเองไม่กล้าไปไม่กล้าไปเพราะฟันมันแย่งกันขึ้นมันออกมาอย่างนี้เลย
อุปสรรคคือหนทางของรักแท้
ยิ่งมีอุปสรรคมากแค่ไหน หัวใจก็ยิ่งหวานแหววนะจ๊ะ
บางคู่เขาต้องผ่านอะไรต่อมีอะไรมากกว่าจะสมหวัง
แต่บางคู่เนี่ยสิเขามีวิธีจีบกันแบบว่าอื้อหือสุดยอดเทพกันเลย
มีมุกอะไรมีแผนอะไรค้นกลเม็ดออกมากันให้พรึบเพื่อพิชิตใจให้ได้
งานนี้ไปดูกันสิว่าคู่ไหนมุกจีบขั้นเทพแพรวพราวสุด
นี่ไปแข่งบาสแล้วคุณ เป็นนักมวย นักมวยแล้ว นี่ไปไปไปชกมวย สากลสมัครเล่นค่ะ เป็นตัวแทนเขตสี่เหมือนกัน
แล้วไปจีบเขายังไงไปจีบเขายังไงพี่บาท
ก็มีมีสาวสวยคนหนึ่งฟังซาวเบ้าผมก็เลยเดินไป
นี่นี่นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ ปึ๊บ นี่ฟัง เบาฟังเบา
เยี่ยมชาวบ้านหน่อยดิ นี่

ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอ

โอ้โห โอ้โห พอบอกว่าชื่อบาสอย่างแค่นั้นแหละ
แบบโอ๊ยมันแทบว่าหมุดจุดมา
กิดมันลงมาแล้วมันใช่มัน มันล

นี่คือเพลงที่คุณร้องจีบเขา

แต่ผมไม่มองคนอื่นเลย ผมมองเขา โอ้ร้องยังไงอยากฟัง
จังเลยอะ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน
หัวใจเตียงนอน แอบ แอบ มอง แบบ ซึ้งซึ้ง นั่นนั่น นั่น ยูริอยู่ตรงไหนนี่ยู ริอยู่นี่นั่นยูริไปนู่นแล้ว
เธอทำให้ฉันร้อง ใจอ่อน จ้องเข้าไป
นอนกอดหมอนทุกคืน
จะทนได้นานสักเท่าไร

โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

แม้แต่มังคุดที่คุณให้กับภรรยาคุณ

รู้ว่าเขาชอบกินมังคุดแล้วก็ปอกไป
ให้แล้วก็ ซ่อน

ได้เป็นแหวนแบบมีราคามูลค่ามาก

เล็กๆกะให้ติดคอ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คือตอนนั้นไปถ่ายละครด้วยกันนะคะ

แล้วตอนนั้นถนนสุวินทวงกำลังทำอยู่มืดมาก
เขาก็เลยจอดแล้วก็กดกระจกลงมาถามเราว่า
ไปหาอะไรร้อนๆกินกันไหม
ไปกินอะไรร้อนกันไหมตรงนั้นมันสว่างสุดไง
ก็เลยแบบว่าเออถือโอกาสที่สว่างที่สุด
ถ้าเขาจอดที่มืดๆแล้วเขาบอกว่าเราไปหาเขียดกินกันไหม

นี้จะต้องได้เบอร์โทรศัพท์แน่
เข้าเซเว่น อย่าไปชวนผู้หญิง
เข้าเซเว่นนะครับผู้หญิงเขารู้สึกกลัว กลัวทำไมอยู่ดีมาชวนเข้าเซเว่นมาเนี่ยแปลว่าอะไรอะฉันคิดมากไปเองหรือเปล่าไม่รู้ เอาแล้วยังไง

โอ้ย โหเกี่ยวว่ะเต้ แต่มัน

มันได้ผลใช่ไหม โอ้ยตายตาย

แต่ละมุกบอกตรงๆว่าขนลุกเกลียว
ไปสรรหาเอามาจากไหนกันล่ะพ่อคุณ
วางแผนกันได้แนบเนียนจริงๆครับ
ทีนี้ลองย้อนไปดูกันหน่อยสิว่ามีคู่ไหนที่มาพร้อมกับการระเบิดศึกแบบดุเดือดกันบ้าง
แล้วเขาน้อยใจเรื่องไก่ไหม?

ผมจะบอกเลยถ้าเกิดไม่ชอบก็อย่าไปใกล้
ไปบอกไก่คุณอย่ามายุ่งกับฉัน
บอกแล้วไก่มันก็อยู่ของมันนะมันไม่เคยร้องก้าวออกมาเลย
บอกมันอย่าขันอย่าขี้ใส่ ใช่ อ่า
ตอนที่จีบกันเนี่ยจีบกันกี่ปี?

แล้วยังไงอะแล้วแล้วมาหลงรักกันตอนไหนไปเป็นผัวเมียกันยังไง

นี่ก็พูดไปสิแอบรักกันมาเป็นปีสองปีแล้ว

ใช่ค่ะเขาชอบมานานแล้วแต่คือเขาคือไม่มีโอกาสได้คุยกันนะคะ
เขาจะฟังจากพี่ชายว่าเออความเคลื่อนไหวของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้

คือบางทีการซื้อเนี่ยอย่างผมผมบอกแล้วผมไม่มีตังค์

ครับ แต่เขาก็เป็นคนงกไง ครับ เรามาขยี้เรื่องของ สองพัน บาทต่อสัปดาห์กันดีกว่า

มันดูช่างหรรษาเหลือเกิน
ไอ้สองพันนี่ไม่น้อยเกินไปเหรอครับ
น้อยค่ะเพราะว่าข้าวเราก็ทำใส่กล่องไปให้กินด้วย
คือไม่ต้องใช้ตังค์

เขาคุยกับผมว่าผมบอกว่าเออแม่แล้วค่าน้ำมันรถไง

เอาเป็นว่ามันไม่ต้องใช้เงินดังนั้นเนี่ยจริง

เรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ควรจะเอามาพูดต่อที่ท
เปิดกระเป๋าตังค์ออกมาปุ๊บ
ตายแล้วเหลือเก้าร้อยบาท

ว้าว
คุณสามีนี่เป็นคนจัดการทุกอย่างที่บ้านหมดเลย

ดูแลเยี่ยงเราเนี่ย
อยู่กับโรงแรมห้าดาว

นี่ก็คือธาตุคนหนึ่งนะครับผม โอ้ย

ตีซะว่าเขาหายใจ
ผมแทบจะหายใจแทนให้เขา เหรอ แล้ว ลืมตา

หิวกินอะไรแกงปลาแกงทำทุกอย่าง

เพราะมันไม่ถูกใจมันสักเรื่องเดียว

ฉีดขี้หมาก็ต้องลงแฟบด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหน้าบ้านเหม็น

เออมันมันมาพร้อมกับหมา
นี่ออกแนวระบาย โมโหแล้วโมโหแล้ว

ให้ให้คุณระบายได้เลยครับยินดีเลยครับผม
คือผมว่าตอนนี้คุณปลอดภัยเพราะว่าเรามีคนเยอะ
แต่เวลาคุณกลับบ้านอยู่กันสองคนเนี่ยเคลียร์เองนะครับ
เขาว่ากันว่ายิ่งทะเลาะกันมากแค่ไหนก็ยิ่งรักกันมากขึ้นเท่านั้น

รักหลอกจึงหยอกเล่นนะเออ
ศึกลิ้นกับฟันของคู่รักของเรายังไม่หมด
ช่วงหน้ามาดูกันว่าคำถามพิสูจน์ความรู้ใจอะไร
ที่ทำให้หลายๆคู่อึ้งทึ่งเสียวกันมาแล้ว
ศึกสุดที่รัก รวมศึกรักหวานมันฮาครับผม